เมหมุนลูกเมหมุนหนูแต่งตัวมาฆ่าพิธีกรทุกคนเหรอคะลูก

ออกมาสวย เดินเดินไม่ได้คุณ

แองจี้อะเออนี่ไงอ๋อเราจะไปรับอันนี้แองจี้

เธอไปงานเขาในฐานะอะไร

หลายเรื่องค่ะจริงก็วันนี้มีการ ประกาศรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ด
ก็มีดาราทั่วฟ้าเมืองไทยไปร่วมงานอย่างรถเมย์ไปก็คือไปลุ้น
ไปลุ้นรางวัลดาราสมทบหญิงไม่รู้
ในชีวิตเธอเคยไปงานอะไรอย่างนี้กับเขาไหม
เคยไปนาตราชทีนึงแต่ว่า
จะเคยได้มีโอกาสไปอะไรกับเขาอย่างนี้เลยเถอะ

คุณแม่จะได้เชิญคุณแม่ต้องรู้ก่อนว่าคุณแม่จะไปสาขาอะไร
ไม่มีสาขาจะให้รับไงเธออย่าไปเลยไปอับอายเขาเปล่า
มีสาขาพิธีกรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มีมีมีแล้ว

ห้วยขวางเองนี่คือออกมาบนถนนขึ้นมาอยู่กันบนฟุตบาท

เมื่อคืนนี้แล้วไม่ใช่แค่เฉพาะตรงนี้นะคะ

ขนาดนั้นเลยเหรอ คะ ทุก ที่ที่ มีองค์พระ ราหู เนาะเอางี้ดีกว่าพี่รู้สึกว่าพี่ทำกระชาพาพาไปมูอะ

สิบกว่ายี่สิบกว่าทั้งนั้นเลยอะ ทุกวัน วัยรุ่น
เป็นแบบว่า มือถือสร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ย เออเป็นแบบ

เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าการมูมันเฉพาะกลุ่มอะ

เขาบอกเมื่อคืนนี้กระแสลาหูฟีเวอร์
ที่จริงแล้วอะราหูดาวยกดาวย้ายอะ
มันมีทุกปีนะแองจี้อ๋ออย่างพี่นี่ก็

คนก็จะไปไหว้กันทุกวันพุธ
ถูกต้องไหมพูดกันคืออันนี้คือที่เราโตกันมา

เขาจะไปไหว้ลาหูแต่เมื่อคืนนี้คือ
ปรากฏการณ์การย้ายของราหู

อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดสองสามปีคนไม่ได้มู
มันอัดอั้นหรือเปล่าเป็นไปได้เป็นไปได้

เศรษฐกิจมันไม่ดีอะไรมันติดขัดไปหมด
ก็รู้สึกว่าขอพึ่งทางนี้หน่อยด้วย

ถ้ำนาคาแล้วก็มาทาเวส
สุวรรณตอนนี้ก็มีพระรูหูมาอีก
พระราหูนี่คือแบบไปเกี่ยวกับเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายอีกนะ

เหมือนตอนนั้นยังไงฉันพารัศมีแขงไงเธอ

หนูจะต้องไปมูกับคุณแม่นะลูกนะ

แม่เอาพระพิกาเนตขึ้นหัวเทินหัวใหญ่เลย

แต่พรุ่งนี้เลขออกไงแม่

เหรออ๋อแต่เดี๋ยวนะงวดที่แล้วก็เลขแปดนะพี่

ใช่ประมาณอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันไปเดี๋ยว
ช่วงหน้าเรามีค่ะข่าวบอกว่าเรื่อง

รู้ทั่วไทย เรื่องน่ารู้ พี่เนทำมือถือตก
หรือเปล่าฮะมือถือตก จริงเหรอ?

ก็บไม่ค่อยได้ เก็บให้นางหน่อย ตายแล้ว

ตายแล้วเราก็ไม่เห็นเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเธอจะไปงานกับเขาจริงๆเหรอ
กี้รีบ แม่หนูจะไปได้ยังไงล่ะ
เธอไปจริงไหมเนี่ยไม่ได้ไปอ๋อเธอแต่งตัวไว้เฉย
แต่ว่ามีคนข้างหน้าที่อยู่ตรงนี้บอกอยากไป

เขาอยากไปเดี๋ยวมีคนอยากไปอยู่นะคะตามไป
อ่านข่าวดีมากยังไม่ได้เริ่มอ่านเลยนะคะคุณแพลว

คุณแพลวมาถึงอ่านข่าวดีมาก
เรายังไม่ได้เริ่มอ่านข่าวกันเลยนะคะ หรือข่าวหรือว่าเมื่อกี้
หรือเขาติดไลน์ติดมาจากรายการที่แล้วหรือเปล่า

เขานึกว่าเราอ่านข่าวราหูหรือเปล่า ไม่

ส่งมาแล้วไลน์ว่าอ่านข่าวดีมาก

อาจจะค้างจากรายการที่แล้วหรือเปล่า อืม

โควิดในประเทศไทยกันสักนิดนึงนะคะ

อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ ราย
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะแปดสิบห้ารายนะคะ
เพิ่มเรื่อยเลยนะคะใช่ทางด้าน

ผู้ติดเชื้อเยอะก็มีโอกาสที่ผู้เสียชีวิตจะมากขึ้นด้วย

มีการเผยแพร่ข้อกำหนดของสวบคฉบับที่ สี่สิบสาม
เกี่ยวกับมาตรการวันสงการประจำปี สองพันห้าร้อย
ออกมาเพื่อรองรับเทศกาลสงกรานที่จะถึงนี้เลยนะคะ
ก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาเลยล่ะค่ะ

เราจะมีผลตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะคะ
รายละเอียดให้ใช้มาตรการควบคุม
สำหรับพื้นที่สถานการณ์ระดับต่าง
ข้อห้ามข้อปฏิบัติที่ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว

รวมถึงมีการขยายเวลาการบังคับใช้ด้วยนะคะ
แล้วก็มาตรการควบคุมแบบบูรณาการในพื้นที่นำร่อง

ก็จะมีการห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคล่ะค่ะ
แล้วก็การปรับมาตรการควบคุมแบบบูรณาการทั่วราชอาณาจักร
อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเฉพาะรองรับเทศกาลสงกรานที่กำลังจะถึงนี้เลย

ประชาชนที่จะเดินทางออกไปท่องเที่ยว

ควรได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ที่กำหนด

สองเข็มไปแล้วต้องมีบูสเตอร์เข็มที่สามแล้วนะคะ
หรือว่าใครฉีดเข็มสามไปแล้วคุณฉีดอะไรไปก่อนหน้านั้นต้องไปเข็มสี่แล้วด้วยตอนนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของการจัดกิจกรรม
อย่างถามว่าเอารถสงกรานนี้เราจะมีการจัดกิจกรรมแบบไหนได้บ้าง
เรื่องของการเล่นน้ำมีได้หรือเปล่านะคะ
หรือว่าจัดกิจกรรมตามวัฒนธรรมประเพณีอย่างเช่น

รดน้ำดำหัวการละเล่นตามประเพณีการแสดงทางวัฒนธรรม
ประเพณีท้องถิ่นขบวนแห่หรือการแสดงดนตรี
อันนี้สามารถกระทำได้นะคะ
ทำได้แต่ว่าห้ามจัดกิจกรรมที่มีการเล่นปะแป้งอย่างนี้ไม่ได้
กิจกรรมในลักษณะที่เป็นปาร์ตี้โฟมไม่ได้
ห้ามการจำหน่ายแล้วก็การบริโภคสุราและเครื่องดื่ม

ส่วนเรื่องของผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยง
แพทย์หญิงสุมณีวัชรสิน
ท่านมีการบอกว่าวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะคะจะเป็นวันแรกที่มาตรการต่าง
ไม่ว่าจะเป็นพรกรฉุกเฉินฉบับที่สี่สิบสามที่เมื่อกี้เราได้บอกกันไปด้วย

คือปรับระดับพื้นที่สี
จากควบคุมสีส้มสี่สิบสี่จังหวัดลดเหลือยี่สิบจังหวัด
เพราะปกติมาตรการของแต่ละพื้นที่สีก็จะแตกต่างกันไป
บางพื้นที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ
พื้นที่สีเหลืองค่ะจาก ยี่สิบห้า จังหวัดก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด จังหวัด
แล้วก็พื้นที่สีฟ้านำร่องท่องเที่ยวจากแปดจังหวัดก็เป็นสิบจังหวัดก็อย่างที่
เพิ่มเข้ามาจะเป็นเชียงใหม่กับเพชรชบุรีนะคะ
ส่วนมาตรการสำคัญสองเรื่อง
สำหรับพื้นที่สีส้มกับสีเหลืองเนี่ยค่ะคือการรวมกลุ่ม
โดยพื้นที่สีส้มเนี่ยรวมกลุ่มทำกิจกรรมไม่เกินห้าร้อยคน
สำหรับพื้นที่สีเหลืองอันนี้นะคะรวมกลุ่มกันได้ไม่เกิน หนึ่งพัน คน
แล้วก็เรื่องบริโภคสุราล่ะ พื้นที่สีส้มยังไม่อนุญาตให้บริโภคสุราในร้านอาหาร
แต่ว่าจำหน่ายแล้วนำกลับไปดื่มที่บ้านได้นะคะ
ส่วนถ้าเป็นพื้นที่สีเหลืองล่ะนั่งดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้แต่ว่าไม่เกินยี่สิบสามนาฬิกา

ค่อยปรับลดมาตรการต่างลงมา
หลายคนยังคงงงอยู่ว่าตกลงเล่นน้ำได้หรือไม่ได้

คืออันนี้ถ้าอ่านจากในประกาศที่เขาเคาะออกมาใช่ไหมคะเขาบอกว่า
การละเล่นตามประเพณีอันนี้ที่คนงงว่าตกลงมันคือยังไงกันแน่
เอาเป็นว่าถ้าลดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คือเราก็อะไหว้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

หรือว่าส่งน้ำพระอันนี้ได้แน่นอนแต่ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเว้นระยะห่าง
การละเล่นคือถ้ามีพื้นที่ไหนอยากจะขออนุญาตจัดเล่นสงกราน
เขาบอกว่าหนึ่งถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีคนมาร่วมงานไม่เกินหนึ่งพันคน
ให้ไปขออนุญาตสำนักงานเขตแต่ถ้าเกินหนึ่งพันคนอันนี้คือในกรุงเทพนะคะ
ต้องไปขออนุญาตจากสำนักอนามัยของกรุงเทพมหานคร
แต่ทีนี้คือบอกว่าตามถนนอะเหมือนปกติถ้าสงกรานอะเราจะแบบขับรถกระบะถนน

เพราะจริงกับกิจกรรมที่เขาห้ามเล่นคือปะแป้งแล้วก็ลักษณะอะไรที่เหมือนเป็นปาร์ตี้
เหมือนเป็นปาร์ตี้โฟมอย่างนี้ไม่ได้ดังนั้นก็คือเบา
สาดน้ำตามถนนก็ไม่ได้

สาดน้ำตามถนนเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในข้อกำหนดไม่ได้มีการออกมาบอกรายละเอียดแบบชัดเจนอะ
เนี่ยเขาก็เลยสับสนกันว่าสรุปจะสามารถนั่งกระบะไปตามถนนเหมือนที่เราเคยเคยกัน
แล้วก็มีคนสาดจากหน้าบ้านมาแบบนี้ได้ไหม
แล้วก็หลายคนก็ถามอีกว่าเออแล้วใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแต่สาดน้ำก็คือเปียก
มันก็ไม่ใช่เรื่องไหมต้องทำยังไง
แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่มันอากาศหายเทเป็นพื้นที่แบบโล่งอะไรอย่างนี้
ก็เลยยังอันนี้เหมือนยังเดี๋ยวรอดูวันศุกร์อีกทีนึงไหมคะ
รอความชัดเจนอีกวัน หนึ่งในการ ประชุม เราใกล้ๆอีกทีนึงใช่ค่ะ
เอาละฮะวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเหลืออีกห้าสิบสองวันคนกรุงเทพคนพัทยาเราจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่าให้ฟังบรรยากาศของวันนี้
อย่างที่เราเล่าให้ฟังมาเสมอว่าเป็นผู้สมัคร ผู้ว่า กรุงเทพแล้วก็พัทยาด้วยอืม วันนี้วันแรก
สองจังหวัดเนี้ยจะมีการเลือกตั้งกันเร็วนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาไล่เลี่ยงให้ฟังฮะ
เมื่อเช้านี้คึกคักมากจริงค่ะสำหรับแบบว่า
นึกว่าพูดถึงหนังอีแจ๊ค วันนี้ขอใครสมมติมีโอกาสไปดูหนังไอ้แจ๊คเนี่ยแดงพระโขนง ไม่ใช่
เฮ้ยหนังมันจะวันนี้จะถึงสิบล้านเอานะเนี่ย วันนี้ตอนนี้ตอนนี้หกเจ็ดล้านแล้วอะ จริงเหรอ
เราไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยมานานมากเก้าปีค่ะประมาณห้าหกปี
แต่คุณอัศวินเขาก็บอกเขากลับมาครั้งนี้เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เขาลงคุณอัศวินผู้ว่าเก่าเนี่ยเขาก็ลงกลับมารับสมัครเลือกตั้ง
เพราะเขาบอกทุกคนพูดว่าเขาได้รับจากการแต่งตั้ง
ที่ผ่านมาเขาได้รับการแต่งตั้ง
วันนี้เขาก็เลยจะพิสูจน์ว่าเขาจะกลับมาเลือกตั้งตามระบบเหมือนกัน
เพื่อสารงานต่อของเขาดีค่ะวันนี้อย่างที่เราบอกหลายหลายคนเนี่ย
อย่างคุณลสนา คุณลสนาเนี่ยก่อนหน้านี้จะเห็นเป็นคนที่ไปยื่นคดีแตงโม
วันนี้คุณลสนานะฮะก็เป็นหนึ่งโตศิตระกูลเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
คุณลสนาได้เบอร์เจ็ดฮะนะครับแน่นอนเบอร์หนึ่งได้แก่พักเก้าไกรโดยตรงเลย
เก้าไกรเขาประกาศมาเลยคือคุณวิโรธลักษณะอดีศร
ถ้าจะพูดถึงวิโรธลักษณะอดีศรนี่ถือว่าเป็นสอสอคนที่แบบว่าอภิปรายได้ดุเดือด
ใช้คำว่าเป็นตัวจี๊ดตัวในสภา ของพักเก้าไกลเขาเข้ามาในฐานะพักอนาคตใหม่
ใช่ค่ะ ถูกต้องไหมครับจนในที่สุดแล้วเนี่ย
พักอนาคตใหม่ถูกยุบไป วิโรธก็เลยเป็นสสพักเก้าไกล
แล้วก็ลาออกจากสอสอเพื่อมาลงผู้ว่ากรุงเทพถูกต้อง
อันนี้ก็น่าจับตามองเหมือนกันเพราะว่าคนกรุงเนี่ยก็หลายคนบอก
คุณวิโรธเนี่ยนโยบายของเขาเป็นไงก็ต้องไปฟังกันดู
เพราะฉะนั้นวันนี้เบอร์หนึ่งคือคุณวิโรธลักษณะดีศรนี่มีเสียงวิโรธสักนิดนึงไหม

ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนนะ
ที่หลายคนจับตามองก็คือคุณชัดชาติสิทธิพันธ์

ปั่นจักรยานไปไหนมาไหนอยู่แล้วด้วยนะคะ
นี่ แต่ก็เสียวกันนะแม่ปั่นในเมืองไทยเนี่ย

หลายคนชอบให้ฉายาเขาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
คุณชัดชาติเนี่ยได้เบอร์แปดฮะ ค่ะ คุณชัดชาติเนี่ยได้เบอร์แปด
อีกหนึ่งคนที่เขาบอกว่าโอเคล่ะ

เจ้าแม่กรุงเทพมหานครเราจะต้องคิดถึงใครฮะ

วันนี้สุดารัฐเกยุราพันธ์ประกาศส่งขุนศึกคู่กาย
หลายคนก็บอกคุณขุนศึกคือกายของคุณหญิงหน่อยคือใคร

นาวาตรีสิทธาธิวารี
ครั้งหนึ่งนาวาตรีสิทธาธิวารีเคยเป็นโฆษกรัฐบาลนะฮะ
เคยเป็นผู้อำนวยการการท่าจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นนะวันนี้นาวาตรีสิทธาธิวารีเนี่ยได้หมายเลขสิบเอ็ด

เพราะว่าฐานของคุณหญิงสุดารัฐ
เนี่ยในวันนี้คุณหญิงสุดารัฐมาส่งเองเลย ค่ะ
เพราะว่าเป็นผู้สมัครจากภักดิ์ไทยสร้างไทย

ของคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์เป็นหัวหน้าพักเป็นคันดิเดตนายก

นี่นี่นะฮะ

ที่ลงทะเบียนมาคือมียี่สิบเบอร์ยี่สิบเบอร์แล้ว
เพราะว่าเราจะจับเราขอไล่จากที่วันนี้นี่
ขณะเดียวกันยังมีอีกครับ
อย่างที่บอกแล้วอีกหนึ่งท่าน
ก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยได้หมายเลขหก
ถ้าจะพูดถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ย
เราจะเห็นการทำงานของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
เขาอยู่ในเป็นผู้ว่าเนี่ยมาค่อนข้างจะนานพอสมควร ค่ะ
ตลอดระยะเวลาคนจะบอกเฮ้ย
นี่ได้รับการแต่งตั้งมานี่ในยุคคอสช.
วันนี้พลเอกอัศวินขวัญเมืองพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเขาบอก
เขาจะกลับมาเพื่อพิสูจน์ว่า
ตัวเขาเองเนี่ยหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย
ผลจะเป็นยังไงไม่รู้แต่โอเคล่ะ
ที่ผ่านมาเขาก็ทำปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่ามาโดยตลอดอยู่แล้ว
นะครับเราไปต่อกันอีกครั้งหนึ่ง

นะศาสดาอาจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
หมายเลขสี่ ดรเอ นะฮะ ดรเอ อืม
เดี๋ยวเราขอไล่เลียงทุกท่านเลย
เราขอตอนนี้ยี่สิบแต่เราขอไล่เรียงอยู่ที่สิบสี่คนก่อนนะฮะ

กิติเยาวมานได้หมายเลขสิบสาม
ดรสุภาชัยตันติคมได้หมายเลขสิบ
คุณลสนาโตติตระกูลนะครับได้หมายเลขเจ็ด
นะวิโรธลักษณะอดีศรที่มาดำบอกไปนะฮะ

นางสาววัชรีวรรณศรีได้หมายเลขเก้า
คุณวีรชัยเหล่าเรืองวัฒนะได้หมายเลขห้า
คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ได้หมายเลขแปด
ทันตแพทย์หญิงทิตามรังสิตพลมานิตกุลเนี่ยนะฮะได้หมายเลขสอง
นาวาตรีสิทธาธิวารีได้หมายเลขสิบเอ็ด
ศาสดาอาจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ได้หมายเลขสี่
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองได้หมายเลขหก
นายสกลนาธีพักทิยกุลอันนี้ก็ชุดคุ้นถูกต้องไหมครับ
คุณสุกลทีเนี่ยเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ

ดรประยูนคลองยศได้หมายเลขสิบสอง

เห็นไหมเราจะเห็นคุณอุเทนคุณอุเทนชาติพินโยเนี่ยได้หมายเลขสิบเจ็ด
เราจะเห็นอีกหลายคนที่วันนี้มีการสมัคร

คือหลังจากนี้คือเราจับฉลากกันไปแล้วเนี่ย
เมื่อเช้ามีสิบสี่คนคนที่มาสมัครหลังจากนี้ก็จะต้องไล่เรียงตามลำดับแล้วล่ะ
ว่าหมายเลขที่เท่าไหร่ เราแปลกเราเห็นพรรคการเมืองใหญ่ๆเนี่ยส่ง
ถูกต้องไหมคะแต่พักการเมืองใหญ่หมดจะเป็นเพื่อไทย
เพื่อไทยเป็นพักหนึ่งที่ไม่ส่งอืมเขาบอกว่าไม่อยากดึงคะแนนกัน
ถูกเพื่อไทยก็ไม่อยากดึงคะแนนกันอืม
พลังประชารัฐสรุปแล้วคำถามหนึ่งพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นพักรัฐบาลอยู่ปัจจุบันนี้เขาส่งใครเพราะภูมิใจไทยก็ไม่ได้ส่งใคร
พลังประชารัฐเนี่ยเขาส่งคำเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะถามถึงพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นรัฐบาลอยู่ทุกวันนี้ ต้องไปถามพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกมนตรีเขาก็ไปถามพลเอกประวิทย์ว่าเอาละการรับสมัครผู้ว่าครั้งเนี้ย
เชียร์ใคร อะเชียร์ใครท่านรองท่านรองนายกเนี่ยเชียร์ใคร ใช่ว่าเขาเชียร์ใคร
เคยบอกแล้วไงใครจะมาเป็นผู้ว่าก็ได้ขอให้ทำงานร่วมกับรัฐบาลได้ก็แล้วกัน
สั้นได้ใจความเพราะฉะนั้นพลเอกประวิทย์ก็บอกเอาละใครก็ได้ใครจะมาเป็นก็แล้ว
แต่ขอให้ได้ทำงานกับรัฐบาลได้นะฮะเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีผู้ชื่อผู้สมัคร
แต่นายกระบุว่าอยากได้คนที่สามารถทำงานได้เต็มที่เมื่อถามว่าพรรคจะสนับสนุนผู้สมัคร
กรทมคนเดียวกับที่นายกสนับสนุนหรือเปล่า เออ คือนายกเขามีคนสนับสนุนอยู่ ค่ะ
เราก็น่าจะรู้ว่าใคร ถูกต้องไหมฮะ
ถ้าเราเป็นนายกเราก็ต้องสนับสนุนใครอะ
ก็คนที่เขาทำงานกับนายกมาก่อนแล้ว

แต่ก็ไม่แน่นะพี่มดเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางที
คือเขาบอกว่าจริงแล้วอย่างเลือกตั้งใหญ่กับเลือกตั้งแบบผู้ว่าอะไรอย่างนี้
เขาความคิดเขาเปลี่ยนไปได้ทุกวันเหมือนกันนะ
เขาบอกกรุงเทพเป็นจังหวัดที่ทำโพยากที่สุด

เขาพูดเลยว่ากรุงเทพเป็นจังหวัดที่ทำโพลมากยากที่สุด

อยู่ดีอย่าลืมว่าใช้เวลาสั้นมากนะ
เราดูที่เพชรกรุณพลจากดาราได้หลักหมื่นนะ
ในขณะที่แบบว่าพื้นที่เจ้าของพื้นที่เดิมเหลือเท่าไหร่

ถูกป่ะเพชรกรุณพลกับเพื่อไทยนี่อย่างนี้กันเลยนะ

นายกก็อาจจะมีแบบก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน
พลเอกประวิทย์ก็กล่าวเลยนายกไม่ได้บอกตนว่าสนับสนุนใคร
ส่วนที่หลายคนมองว่านายชัดชาตินะ

เรื่องนี้ตนก็ไม่รู้ว่าใครมีคะแนนนำ
จึงอยากจะถามว่าโพลของใคร

แต่เดี๋ยวเราเกาะติดหลังจากเดือนหน้าใช่ไหมฮะ

ก็ติดตลอดมีดีบงดีเบตเดี๋ยวรอติดตามเลย
คือมีการให้โชว์วิสัยทัศน์ต่างนานาอยากให้ติดตามจริง

พี่อุ๋ยภาคภูมิหรือว่าผู้สื่อข่าวหลายคน

ไปดูเรื่องของการรับสมัครวันแรก

ตลอดเนี่ยติดตามไว้เลยคือเข้มข้นแน่นอน

แม่ พี่ตื่นก่อนสิบโมงไม่ไหวน้อง เทปละแสนพี่ก็ไม่ไหว พี่อุ๋ย
พี่เคยตื่นมาแล้วพี่นั่งเบลอไม่เห็นเหรอลูก
มันไม่อันนี้พี่ว่า เผื่อพี่มด แอล จี บี
วันนี้ถ้ากรุงเทพมหานครเราคิดถึงปัญหาอะไรขยะมลพิษ ระบบขนส่งมวลชนน้ำท่วม
ระบบแบบว่าพื้นที่สีเขียวของเราอยู่ไหนทุกวันนี้อู๋ใครจาก
เรามีแต่ตึกคอนกรีตหมดเลยแต่ละคนวิสัยทัศน์ของเขาจะเป็นยังไง
ว่ารายได้หลักของประเทศไทยส่วนหนึ่งก็มาจากกรุงเทพนะ
กรุงเทพก็มีงบประมาณที่จะบริหารได้พอกับบริหารประเทศนี้นะ
พี่มดต้องมาแล้วแหละ พี่มดต้องมาแล้วแหละ แม่ต้องมาตี
เราลืมพัทยาไปหรือเปล่า เราลืมกันไปหรือเปล่าพัทยาวันนี้ที่เราไปตัดติดตามกันเนี่ย
คุณปลื้มคุณปลื้มไม่ได้ส่งแต่ส่งงามพิเชษลง
งามพิเชษก็ได้เป็นสอสออยู่หลายสมัยเหมือนกันที่พัทยาถูกต้องไหมฮะ
เคยเป็นสอสอเพราะฉะนั้นวันนี้คุณปลื้มไม่มีแล้ว
แสดงว่าคุณปลื้มเตรียมไปอยู่ที่สนามเลือกตั้งใหญ่หรือเปล่า
อันนี้คนกำลังจับตามองกันอยู่อ้าวตอนนั้นสุชาติชมกลิ่น
บึ้มบึ้มบึ้มบึ้มบึ้มกับบ้านใหญ่
อย่าลืมธนทรก็ส่งอีกหนึ่งคนคณะก้าวหน้าก็ส่งที่พัทยานะ
วันนี้ที่พัทยาก็น่าจับตามองนะจริง
พี่มดต้องมาดำเนินรายการแล้วจริงๆอยากอยากอยากฟังพี่มดแบบถามให้เขาแสดงวิสัยทัศน์
แล้วเรื่องนี้ว่ายังไงเรื่องนั้นว่ายังไงอย่างนี้
ไปไหมล่ะแม่ตีห้า ตีห้าแม่ กี่โมงเลยตีห้าเหรอ
ให้ฉันนอนเนาะ รายการสุดท้ายเสร็จเที่ยงคืนนี้ก็นอนเนาะ
นี่แก่แล้ว เมื่อก่อนอะ ได้ เราลากต่อไปจนเช้าเลย
พวกฉันน่ะคานกันลงมาจากเตียงจัดรายการกันนะ

วันนี้อีกอย่างอีกข่าวหนึ่งที่คนติดตามกันคือข่าวแตงโม

วันนี้มีการแถลงผลออกมา จากกระทรวงยุติธรรม
ใช่ค่ะคือคนรอติดตามบอกว่าจะแถลงบ่าย
สามเอาเข้าจริงก็สามนิดแหละเนาะเตรียมตรงเตรียมตัว
คนก็คือรอฟังทุกสำนักข่าวก็คือไลฟ์
ใจความแรกที่มิ้นจับได้คือผลอยู่ในซองครับ

มันก็ได้บ้างเหมือนกันค่ะคือทุกคนเนี่ยเขาก็มานั่ง
คุณอิงคิวนะมีทนายเดชามีตัวแทนจากกระทรวงยุติธรรม
รองเลขาธิการนายกใช่ไหมคะแล้วก็ทีมผ่าพิสูจน์
เขาก็มานั่งอธิบายก่อนว่าหน้าที่แต่ละคนเขาทำอะไรอย่างไร

แล้วเขาก็บอกว่าการชนะสูตรครั้งที่สองครั้งนี้เนี่ยถูกร้องขอโดยญาติก็คือคุณแม่
เพราะฉะนั้นผลเนี่ยจะไม่ได้ส่งให้ทางพนักงานสอบสวน
แต่จะส่งให้ญาติก็คือคุณแม่ซึ่งตัวแทนคือทนายเดชา
มาถึงอันดับแรกพอบอกว่าโอเคเรามีส่วนร่วมอย่างไรแบบไหนบ้าง
ปุ๊บเขาก็บอกว่าขอทำพิธีมอบซองให้กับทนายเดชาก่อน

ใช่ทุกคนก็ลุกออกจากโต๊ะแล้วก็เอาซองสีขาวที่มีผลรายละเอียดที่ชนสูตรรอบสองเนี่ยค่ะ
ส่งให้ทนายเดชาก็มีการแชร์ภาพ อะไรจากรอบแรกไหมน้อง
คือเรื่องนี้เขาบอกว่าจริงคุณแม่ร้องขอมาสิบเอ็ดข้อเรื่องแผลที่ศีรษะแผลที่ใบหน้าแผลที่คอที่ขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
เขาก็บอกว่าเขาก็ชนะสูตรในสิบเอ็ดข้อนั้นที่ทางญาติร้องขอมาแล้วแหละ
ซึ่งอย่างแผลที่ขาเขาบอกว่าจริงมีทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสองจุด ยี่สิบสองแผลนะคะ
แผลใหญ่ที่สุดก็คือแผลนี้แหละรายละเอียดอยู่ในซอง นะคะ
แล้วก็เรื่องศีรษะเขาบอกว่ามีหัวแตกถูกทำร้ายอะไรไหม
เขาบอกว่าครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยการซองนี้แหละซองนี้แหละซองสำคัญทุกอย่างที่อยู่ในซองนี้ค่ะ
ส่วนที่คอหลายคนสงสัยกันว่าโดนรัดคอหรือเปล่ามันมีรอยใช่ไหมคะ
แต่ว่าคุณแตงโมเนี่ยเธอสวมสร้อยคอด้วยแล้วพอตอนเสียชีวิตไปปุ๊บบางทีมันมีแบบ
เรื่องผิวเรื่องของสภาพหลังการเสียชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ตรวจสอบลงไปอย่างละเอียดแล้วไม่มีร่องรอยการถูกรัดคอ
ส่วนเรื่องของใบหน้าเขาบอกว่าใบหน้าก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปอันนี้เหรอคะ
ทำพิธีส่งมอบใบหน้ามีการเปลี่ยนแปลงสภาพไปหลังจากเสียชีวิต
ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเรื่องปกติทางการแพทย์อยู่แล้วคือเอาง่ายร่างกายคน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
นิติวิทยาศาสตร์เราได้ทำการตรวจพิสูจน์ไปแล้ว
มีผลอย่างไร มันจะต้องนำไปให้กับพนักงานสอบสวน
หรือทางทนายเดชากับทางญาติ
เพื่อไปวิเคราะห์ต่อว่ามันมีประโยชน์ต่อรูปคดีมากน้อยหรือไม่อย่างไร
แต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้ทำเพิ่มเข้าไป
เช่นว่าเรามีการทำซีทีสแกนเพื่อดูโครงสร้างของกระดูกทั้งหมด
เหมือนกันเป็นเรื่องที่เรามองว่าก็ไม่ได้มี แตกหัก
หรือมีรอยบินหรือมีรอยใดเลย
สิ่งที่ที่เรา ทำการตรวจพิสูจน์ในครั้งที่สอง
แล้ว เราสามารถที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่มันมีความ เพิ่มเติมเข้าไป
ก็คือเรื่องของภาพถ่ายในที่เกิดเหตุที่เรามีอยู่
ตอนแรกนะครับก็เป็นประโยชน์ต่อการ สรุปของทางเจ้าหน้าที่ได้ด้วย
นะครับในเรื่องของผลมันนะครับหรือบาดแผลที่เราบอกว่ามันมีอยู่ที่ยี่สิบ
บาดแผลก็เป็นบาดแผลที่เรานับได้ในเวลาที่มีการผ่าพิสูจน์ในครั้งที่สอง
พอเขาแถลงเป็นทางการจบปุ๊บเนี่ยเขาก็มีช่วงเปิดให้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามทนายเดชาใช่ไหมคะ
ก็ถามก่อนเลยว่าเอาถามตรงเลยว่าผลครั้งแรกกับครั้งที่สองเนี่ยต่างกันไหม
มีอะไรต่างกันบ้างทนายเดชาบอกว่าส่วนใหญ่ใกล้เคียงกัน
มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่เดี๋ยวอาจจะต้องลงดูในรายละเอียดหน่อยว่ามันมีนัยสำคัญอะไรยังไง

นายเดชาพูดประมาณนี้แหละว่าส่วนใหญ่ใกล้เคียงกัน
นายเดชาก็บอกว่าจริงคดีนี้เนี่ยมันน่าจะปิดได้นานแล้ว
ถ้าสังคมโซเชียลไม่สงสัยเยอะแยะจนมันต้องเหมือนกับว่า อืม

คือนัยยะที่เขาต้องการจะสื่ออันนี้ด้วยความเป็นกลางใน
คิดว่านัยยะที่เขาต้องการจะสื่อก็คือว่าเรื่องมันไม่ได้ซับซ้อน
แต่ด้วยความที่สังคมมีข้อสงสัยเยอะ
ทางฝั่งการสืบสวนสอบสวนก็จำเป็นที่จะต้องลงในรายละเอียดชี้แจง

แล้วก็มีการพูดคุยเรื่องของคุณแม่
ซึ่งทนายเดชาก็บอกว่าเออเห็นใจคุณแม่เถอะ

ทุกวันนี้คุณแม่ต้องกินยานอนหลับนะนอนไม่หลับเลย

แล้วก็เขาบอกว่าคุณแม่เคยออกมาบอกแล้วใช่ไหมคะว่า
ถ้าหนักข้อขึ้นเรื่อยคุณแม่จะมีการดำเนินคดี

นายเดชาบอกว่าผมลองสุ่มฟ้องสักคนสองคนดูก็ได้นะ

ประมาณนี้อันนี้คือเรื่องของการแถลงวันนี้

หรือว่าข้อหาเรื่องของการทำลายหลักฐาน

มีการเอาแก้ววายขวดวายไปทิ้ง
สรุปแล้วจริงคือมันมีการยื่นสารขออนุมัติหมายจับจริงแต่
แต่ไม่ใช่หมายจับห้าคนบนเรือ
เขาบอกว่าเป็นหมายจับคนที่บงการให้ทั้งห้าคนโกหกนี้
ใช่เขาบอกว่าเขาไปทางตำรวจไปคุยกับศาลแล้ว
แต่ว่าศาลบอกว่าพยานหลักฐานน้ำหนักมันยังไม่มากพอ
เพราะฉะนั้นให้ตำรวจกลับไปหาพยาหลักฐานใหม่ที่มีน้ำหนักมากกว่านี้

แสดงว่าที่เขาจะออกหมายจับคือออกหมายจับคนที่บอกว่าอ้าว
ให้ทุกคนตอบเหมือนกันว่า แตงโมไปฉี่หลังเรือนะ ที่ไปแนะ

แต่เขาบอกว่าภายในไม่เกินสัปดาห์หน้าน่าจะมีการไปขออนุมัติศาลออกหมายจับอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนจริงวันนี้สามสิบเอ็ดมีนาคม
เป็นกำหนดการเขาเรียกว่าศึกได้ป่ะคะ?
ของของของคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเรียกว่าเรียกว่าศึกได้

เขาไม่สัมภาษณ์นี่ใช่ไหมเขาให้สัมภาษณ์ไหมล่ะ

มีภาพออกด้วยค่ะมีมีข่าวถ่าย
ได้มีโอกาสได้แบบว่าได้เห็นถ่ายภาพออกมา
แล้วก็ออกจากวัดไปโดยการขึ้นรถตู้ออกไป

เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะไปหาหลวงพี่อุเทนที่วัดท่าไม้หรือเปล่า
ตอนแรกก็ยังแบบยังไม่รู้ว่าออกปั๊บแล้วจะไปที่ไหน

พอศึกออกมาแล้วจะบอกความจริงทุกอย่างวันเสาร์ที่สองเมษายนนี้
คือกำหนดการรายงานตัวของคุณปอแล้วก็คุณโรเบิร์ต
รายงานตัววันเสาร์ก็เดี๋ยวดูว่าเผื่อจะแน่นอนนักข่าวก็ต้องไปรอแหละ
ไม่รู้ว่าเขาจะยอมพูดคุยให้สัมภาษณ์อะไรยังไงหรือเปล่า
เนี่ยเบื้องต้นถ้าความคืบหน้าทางคดีเรื่องของหมายจับเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างเงี้ย

หมายจับยังคงมีแค่สองคนก็คือคุณปอกับคุณโรเบิร์ต
ข้อหากระทำการโดยประมาทกับข้อหาไม่มีใบอนุญาตขับขี่

ไม่มียังไม่มีค่ะยังไม่มีวันนี้แถลงก็ไม่มีคำว่าฆาตกรรมอะไรออกมาเลย

ในที่สุดก็คือสรุปคืออะไรแองจี้
ในที่สุดก็คือฉันบอกเราอ่านกันแบบให้ตายยังไงนะ

มันก็วนมาที่อุบัติเหตุ
คุณแซนจ๊อปกระติกโดนเรียกไปให้ปากคำอีกรอบหนึ่ง

แต่ก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมาจากตรงนั้น กระติกนั่นแหละ
ไปแล้วก็ได้ใช่ไหมเขาไม่ได้แถลงฉันว่าโบอะสิ่งที่

เพราะวันที่ไปเจอถ้าสมมุติเราพูดกันตรงอะนะ

ฮิปโปหล่อนไปท่าเรือหล่อนเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วฮิป

คือมินว่าสิ่งที่พี่โบให้การไปแล้วอะตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นข้อมูล

แต่ว่าก็อาจจะต้องให้เวลาตำรวจด้วยคือหลายครั้งเราอ่านข่าวอย่างนี้ค่ะมิ้นอ่านข่าว
มันก็จะมีบางครั้งเหมือนกันที่ตำรวจจำเป็นต้องแถลงให้น้อยที่สุด
เพื่อเดี๋ยวมันไอ้คำว่ากระทบรูปคดีบางทีอาจจะเป็นแบบว่าเขามีของสำคัญอยู่แล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าพูดออกไปปุ๊บเดี๋ยวกลายเป็นว่าคนนั้นไหวตัวทันไหมคนนี้ไหวตัวทันหรือเปล่า
บางทีเขาก็ต้องเก็บเงียบไว้ก็อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมตำรวจส่วนหนึ่งด้วยก็แล้วกัน
เอาล่ะค่ะชาวบ้านสายมูแห่มาขอเลขเลขอะไรรู้ไหมคะ
กล้วยหอม ไม่ใช่กล้วยด่างแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวนี้มาเป็นกล้วยหอมค่ะกล้วยหอมเนี่ยมันการมันมีการแตกปลายออกมาเป็นสองยอด
แล้วมันก็ออกเครือมาเป็นสองเครือค่ะ

บอกเลยว่าชาวบ้านต้องลงไปพื้นที่ดูสักนิดนึงค่ะ
โดยต้นกล้วยหอมดังกล่าวเนี่ยปลูกอยู่ด้านในสุดของดงกล้วยเลย
มีลักษณะเป็นลำต้นตรงสูงกว่าสองเมตรนะคะ
ส่วนปลายเนี่ยมันแตกยอดออกเป็นสองยอดคุณผู้ชมลองดูภาพ
แต่ละยอดคือมันมีเครือกล้วยออกมายอดละหนึ่งเครือ
เครือแรกเนี่ยมีหกหวีอีกเครือนึงมีเจ็ดหวี
ซึ่งทั้งสองเครือเนี่ยนับรวมกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามลูกค่ะ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าเขาไม่เคยเห็นต้นกล้วยออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็เลยมาลองขอโชคขอลาบจากเจ้าที่เจ้าทางในพื้นที่กันนะคะ
เผื่อว่าท่านจะให้เลขเด็ดแล้วก็จะได้มีเงินมีทองมาใช้กัน
สำหรับกล้วยหอมทองเนี่ยมีพระลูกวัดสุวรรณรัตนารามนำมาปลูกเอาไว้
แล้วพอมันได้อายุของต้นกล้วยที่จะตกลูกอะค่ะ
ก็พบว่ามันแตกปลายออกมาเป็นสองยอด
แล้วก็มีปลีออกมาพร้อมกันสองยอด
จากนั้นมันก็เติบโตเป็นเครือกล้วยสองเครืออย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
อยู่ที่ลานวัดสุวรรณรัตนารามที่จังหวัดสมุทรสาคร

รอเรือสอเสือรอลิง
งงมากดูไม่เคยออก
อันนี้อันนี้น่าจะใช่เพราะเมื่อก่อนฉันเคยได้ยินมา
เวลาถ้าสมมุติคนผูกคอตายใช่ไหมล่ะสิ่งที่แพงสุดคืออะไรรู้ป่ะ

บางคนถ้าเขามีวิชาจริงถ้าเคยได้ฟังมา

ทำยังไงอะเชือกเนี่ยนะคะ
เชือกถ้าสมมุติเชือกผูกคอตายนี่ขายกันเป็นแสนนะ

รู้แต่ว่าแบบเชือกผูกคอตายเนี่ยแต่เขาเราก็ไม่รู้ว่ามัน
ถ้าสมมุติเราเชื่อมีความเชื่อในมูเตรลูก็บอก
บางทีมันสะกดวิญญงวิญญาณแล้วก็แบบไปทำอะไรไม่รู้อะ

เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามาแบบว่าจะได้ไปผุดไปเกิดหรือเปล่า
อันนี้อันนี้ตามความเชื่อแบบมูนะ

สมมุติคุณเอาไปปุ๊บตำรวจก็จับคุณเพราะว่าเป็นหลักฐาน
ใช่ค่ะถูก มันเป็นหลักฐานของตำรวจถูกต้องไหมคุณเอาไปปุ๊บ
หรือบางคนเขาก็เชื่อว่าเอาไปเผาศพไปพร้อมกันเลยหรืออะไรอย่างนี้
แต่วันนี้ชาวบ้านในตำบลเจริญศุกร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำเนี่ย
เขาก็พากันนำอาหารขาวหวานน้ำแดงเหล่าขาวผลไม้เนี่ย
พิธีเส้นไหว้บริเวณใต้ต้นจาน
ใต้ต้นจานเนี่ยภายโรงเรียนแห่งหนึ่งฮะที่ตำบลเจริญศุกร์
เพื่อขอเลขเด็ดตามความเชื่อ
คือเมื่อเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กน้อยคนหนึ่งวัยแปดขวบ
น้องออโต้ เขาเรียนอยู่ปสอง ค่ะ

เห็นดวงวิญญาณของคนที่เคยผูกคอตายใต้ต้นจานเนี่ยเป็นผู้หญิง
เขาบอกเขาชื่อว่ายายบุญมานะ

มารำให้ดูแถมยังบอกเลขด้วย
จากนั้นเนี่ยน้องออโต้เนี่ยก็เขียนเลขที่ผียายบุญมาบอก

แล้วผู้ปกครองก็แน่นอนพลาดไหมล่ะลูกเขียน

น้องเขียนตัวเบลอเทอร์เลย น้องเขียนกลับหัวเหรอ ถูก อื
สี่แปดป่ะ สองงวดติดหนู
ฮะเขียนให้สองงวดติด สองงวดติดเนี่ยใกล้เนี่ยก็จะออกมาสองงวดติดเนี่ย
จึงไปบอกเล่าให้ชาวบ้านฟังจากนั้นปุ๊บแม่
เหล้ายาปลาปิ้งมาเต็มเหนียวเลยนี่

ป่ะมันกลับด้านฝั่งเนอะสองสี่แปด

นี่ไง ผู้ปกครองก็เลยพาน้องออโต้เนี่ยพร้อมกับน้องข้าวปุ้น
มาทำพิธีเส้นไหว้บอกกล่าวแล้วขอโชคขอลาบจากดวงวิญญาณของยายบุญมาอีกครั้งหนึ่ง
โดยรับปากว่าหากถูกงวดนี้จะทำบุญอุทิศส่วนบุญกุศลไปให้
แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างสารให้ยายอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวกล่าวเป็นความเชื่อสู่บุคคลฮะหรือบางทีเนี่ย
ด้วยความที่จิตของเด็กบางทีมันบริสุทธิ์
มันเห็นแต่ไปขอของยังไม่รู้เขาจะได้หรือเปล่าเนาะ
เพราะวิญญาณคนตายจริงแล้วถ้าสมมุติผูกคอตาย

กลับด้านแองจี้เห็นอีกเลขหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้
แปดสี่สองสองสี่แปดเห็นไหมต้องมีเลขแปดเธอ
อยังไงก็มีแปดน้องอาราหูหรือไม่เนอะ

อย่างที่เมย์บอกสิบสองก็เลยลาหู
ด้วย ไม่ใช่สิไม่รู้ไง
เพราะเขากลับด้านกระดาษอยู่ เออเขากลับด้านกระดาษเอ๊ะมันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า

ใครมองอะไรเป็นไงก็โชคดีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทีนี้ถ้าหน้าร้อนแบบนี้ต้องบอกจริงว่าหลายคนอยากจะไปเดินเล่นตากแอร์นอกบ้านกันบ้างนะคะ
สำหรับคอภาพยนตร์ฮอลลีวูดคุณไม่ควรพลาดเลยค่ะ
เรื่องราวของผู้ใกล้ตายฮะแล้วก็เพราะว่าโรคร้ายแต่ได้รับพลังมืด
เปลี่ยนให้เขากลายพันธุ์สู่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังพร้อมทำลายทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นแฟนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยจริง

บอกเยอะเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวหาว่าสปอยหนังไปลองดู
มันมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเนี่ยพร้อมทำลายทุกอย่าง
จนเราเนี่ยไม่สามารถว่ามันคือฮีโร่หรือตัวร้ายกันแน่
ไปดูนะทุกโรงภาพยนตร์มอร์เบียสฮะ
ปิดเบรกกันเร็วเหลือเกินไม่อ่านต่อแล้วเหรอข่าว

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังต่อคุณผู้ชมค่ะ
ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบายผิว

แป๊บหนึ่งกลับมาแล้วดีใจจังเลย

ดีนะขายดีทุกอย่างหมดสินค้าของพี่มด
เอ้าเมื่อวานนี้ค่ะต้องบอกว่าหลายคนนี่โอ้โหตั้งหน้าตั้งตา
รอลูกสาวคนสวยของคุณชมพู่คุณน็อตว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ชื่ออะไรเพราะหลายคนเนี่ยรอลุ้นชื่อมาก
ก็อยากรู้ว่าชื่ออะไรอะนะคะปรากฏว่าก็คลอดลูกสาวออกมา
ชื่อว่าน้อง แอร์บิเกลนะคะอันนี้มีการถามคุณชมพู่มาแล้ว
คุณชมพู่บอกว่าอ่านว่าแอร์บิเกล
ก็คือสละแอออ่างวใบไม้สละอิ

ชื่อนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นชื่อของพายุทางภาคเหนือ
มันมีรายละเอียดปีกย่อยที่คุณชมพู่เขามีการเล่ามา

เพราะว่าตอนนี้จริงยังไม่มีใครแบบว่า

สามแซ่บ เธอบุกไปสัมภาษณ์เขามาแล้วเหรอแองจี้

เหรอ วีดีโอคอร์แม่
เพราะว่าตอนนี้คือเนื่องจากมาตรการโควิด

นี่ก็มีแค่พี่น็อตอะไรอย่างนี้แล้วก็ดูแล
เพราะว่าแบบชื่อเล่นชื่ออะไร

คลิปมีแบบเขียนอธิบายอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะคะว่า
มันมีทั้งลมมีทั้งฝนมีทั้งสายฟ้า
แองจี้เมื่อวานฉันไปเจอย่าเข้ามา

หลานสาวอีกคนนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเอ้าเราไม่เฝ้าหลานเดี๋ยว
ก่อนเดี๋ยวก่อนไห้ลาหูก่อนเดี๋ยวค่อยไปเฝ้าต่อ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าสีผมคือฝรั่ง

ต้องน่ารักแบบปุ๊กปิ๊กจุ้มจิ้มลิ้มแน่เลยอะ เออ เนาะ
เหมือนเด็กแฝดสองคนนะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ตีคนนึงฝรั่งคนนึงเนาะ

เหมือนคุณพ่อหรือคุณแม่หลายคนก็รอนี่แหละ
บอกว่าแค่เห็นเรียวเล็บของน้อง
แค่เห็นนิ้วเนี่ยสวยแน่นอนแล้ว

หัวหน้าฮงอยู่เมืองไทย หัวหน้าฮงมาประเทศไทย ซอนโฮค่ะ คิมซอนโฮมาแล้ว มาเมืองไทย มาถ่ายงาน

มีรูปที่ออกมาในไอจีสวมหมวกแต่ที่ถอดหมวกอยู่เสื้อสีขาวกางเกงยีน
มาเห็นบอกเขามาถ่ายหนังเหรอคะหรือว่ามาเที่ยว

เวลาแบบว่าไปรับศิลปินหรือว่านักแสดงจากต่างประเทศ
มาเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยถ้าเป็นเป็นแบบว่าแฟนคลับที่ไปรับนี่บอกว่า
ได้ติดอันดับตลอดนะคะว่าน่ารัก

เวลาไปรับเนี่ยคือมีแบบว่ามีระยะห่างให้ศิลปินให้นักแสดง
แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยมีการชูป้ายคือขึ้นชื่อเลย

ว่าเป็นแฟนคลับที่น่ารักเวลาต้อนรับศิลปินนี่คือดีมาก

เขาจะได้มาบ่อยใช่ไหมคะอืมอะ พี่มดอยากเล่าเรื่องอะไร เบรกอีกแล้วเหรอ ไม่รู้ไม่มีเล่าแล้ว

ฉันอยากแต่ฉันอยากให้ถึงเบรกหน้า เดี๋ยว
อยากกินไอติม เดี๋ยวมาสักครู่
ปิดท้ายกันหน่อยนะคะเป็นเรื่องช็อกวงการฮอลลีวูด

อามาเกดอนคือเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่จริงล่าสุดออกมาประกาศถอนตัวออกจากวงการบันเทิงแล้วเพราะว่าป่วย
เขาป่วยเป็นโรคอาฟาเซียค่ะหรือว่าโรคศูนย์เสีย
ซึ่งส่วนใหญ่โรคนี้มันจะเกิดขึ้นก็คือ
บางคนคือกระทบกระเทือนทางสมองอาจจะได้รับบาดเจ็บ

ก็จะมีภาวะนี้กันหลายคนซึ่งล่าสุดเนี่ย

ครอบครัวก็เลยออกมาแถลงผ่านไอจีว่า
ขอถอนตัวจากวงการเพื่อทำการรักษาตัวเอง นะฮะ

ยังไม่หมดเหรอยังไม่แองจี้เธอไม่สนใจฉันเลยอะ หล่อนกินไอติม

ลืมแม่อวยพรคุณพี่เมย์หน่อยเดี๋ยวไป ขอให้น้องได้รางวัลกลับมาพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใช่ไหม พรุ่งนี้ยังอยู่ใช่ไหม รอลุ้นไปรอ
พรุ่งนี้ไม่อยู่ อ้าว ไปเลย รับรางวัลแล้วไปเลยไง อ๋อเหรอนางนางแก้วเลยเหรอ ไม่แก้วสิไม่แก้วไม่แก้ว นางจะไปถ่ายรายการต่อพรุ่งนี้เธอมาช่วยฉันจัดรายการป่ะ มา

โชคดีแองจี้เธอไม่ต้องไปงานหรอกเธออยู่กินไอติมกับฉันนี่แหละ สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ